คุณผู้ชมนะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องเฉาของวงการลูกหนังไทยเลยนะคะ
สำหรับกรณีที่มีหมายจับออกมา สิบสอง รายชื่อ
แล้วระดับเนี่ยเป็นทั้งผู้อำนวยการสโมสรเป็นนักเตะดัง
เป็นผู้ตัดสินฟีฟ่าร่วมกันล้มบอล จะเหลืออะไรฮะเนี่ย
ได้ไหมแบบนี้วิเคราะห์กันหน่อยนะคะ
ขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเป็นอย่างที่คุณมิ้นเกริ่นไว้จริงๆ
เป็นเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่ขนาดหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่สองฉบับ
พาดหัวกันเลยล่ะวันนี้เอาที่ไทยรัฐก่อน
ไทยรัฐพาดหัวนี่ดูในจอเลยนะครับ
ทั้งไทยรัฐทั้งเดรินิวสมยศแฉเองล็อกผลบอล
มีสิบสองคนเอี่ยวออกหมายจับแล้วด้วย
นัดจักรทิพย์นั่งแถลง เดลินิวนั่นพาดหัวใหญ่เลยครับ
พาดหัวใหญ่สามชั้นหน้าหนึ่งด้วย ฟ้าผ่าโตโยต้าไทยลีก
จับสิบสองหัวโจกล้มบอลสี่นัดอัปยศ
แล้วของเดลินิวเนี่ยอาจจะปิดกรอบช้าหน่อย
ได้รายชื่อมาหมดเลยสิบสองคน เรื่องนี้ทำไมถึงใหญ่ครับ
ระดับอดีตพบตร พลตำรวจสมยศเป็นนายกสมาคมฟุตบอล
แล้วได้ประสานกับใครครับพบตรคนปัจจุบัน
ให้ไปดำเนินการเรื่องนี้แล้วพบตรใช้ใครครับ
ใช้ว่าที่ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลโอ้โห
ระดับสามคนนี้ลงไปลุยเองเรื่องใหญ่แน่นอน
ฉะนั้นวันนี้จะขอคุยกับทีมข่าวกีฬาของไทยรัฐนี่แหละครับ

คนทำข่าวกีฬาละแคะละข่ายมามั่งหรือยัง?

มันเป็นยุคที่มันเพิ่งมาเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา
แรกสุดเนี่ยมันก็จะเป็นยุคจาก

หมายถึงว่าแฟนมวยที่เล่นเล่นมวยก่อนจะไปดูมวยตอนกลางคืนเนี่ย

เหมือนกับว่าก่อนจะไปเล่นมวยเราแวะสนามฟุตบอลหน่อย
เพราะว่ามวยเขาต่อยกันดึก
ก็เล่นบอลกันตอนประมาณสักบ่าย
แล้วก็นักฟุตบอลก็ไม่รู้ก็เตะไปตามเกม

ที่มันมีน้อยแฟนบอลมันน้อย

ไปมาหาสู่กันประจำเจอที่สนามบอลประจำ
ก็มีการสนิทที่เชื้อเป็นมากกับแฟนบอล
เป็นเพื่อนพี่น้องกันก็มีการเริ่มจ้างวานแล้ว
แต่ว่าการจ้างวานอาจจะไม่ได้มีเงินถึงขนาดที่ว่ามากมายขนาดนั้น
เพราะฟุตบอลสมัยก่อนมันก็ไม่ได้มีเป็นอาชีพถูกต้อง
ก็อาจจะแบบเดี๋ยวเราอาจจะมีการเลี้ยงดูปูเสือกันนิดหน่อย
มันก็เกิดเรื่องของการล้มบอลกันตอนนั้น

ก็ไม่ได้มีผลกระทบในวงกว้างมากนัก
อันนี้คือเรื่องเล่าของนักข่าวในยุคสักประมาณยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมา

เขาเรียกว่าเป็นความผูกพันกันในเรื่องของสิทธิ์กับอาจารย์
ก็เพราะว่าสมัยก่อนเด็กนักเรียนบางคนมีความผูกพันกับอาจารย์คนนี้
เพราะฉะนั้นอาจารย์บางคนอาจจะเป็นอาจจะเป็นนกต่อชั้นดีในการที่จะต้องไป
เกลี้ยกล่อมเด็กคนหนึ่งให้ให้ล้มบอลในสนามฟุตบอลแบบนี้นะครับ
ซึ่งที่ผ่านมาเคยมีการตรวจสอบข้อมูลแต่ว่าเราไม่สามารถเปิดเผยได้
เพราะว่านักฟุตบอลคนนั้นยืนยันว่าได้รับการติดต่อจากอาจารย์ท่านนี้นะครับ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคือเราก็ไม่สามารถที่จะหารักฐานได้ว่า
โทรศัพท์ตรงนั้นเนี่ยมันมีการจับสัญญากันยังไง
เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีวิธีการเหมือนที่ตำรวจเขามี
ปัจจุบันก่อนที่จะเป็นยุคของพนันออนไลน์
เป็นยุคของพุทธศิลป์ที่ถูกกล่าวหาว่าผู้ตัดสินนั้นตัดสินได้

และมีการทำร้ายผู้ตัดสินมีการซ้อมผู้ตัดสินกันนั่น
นี่คือยุคก่อนล่าสุดที่จะเกิดขึ้นในวันนี้
อันนั้นคือยุคเป็นปัญหามากเพราะผู้สินทั้งโดนยิง

แปลว่าผู้ตัดสินเอากับเขาด้วยว่างั้นเถอะ
อันนั้นคือยุคที่มีการคาดการณ์ทั้งหมดทั้งหมดเป็นการแค่คาดเดาเหตุการณ์หมด
จนวันนี้มีการเปิดเผยว่าทำจริงแล้วนะครับมีหลักฐานชัดเจนซึ่งเดี๋ยวจะเกิดขึ้นช่วงบ่าย
เนี่ยในนี้มีกลุ่มนักฟุตบอลอาชีพห้าราย มีกรรมการผู้ตัดสินหนึ่งราย ครับ ครับ
มีผู้บริหารสโมสรหนึ่งราย มีกลุ่มนายทุนอีกสี่ราย ครับ
ถ้าดูการยึดโยงเนี่ยมีกลุ่มนายทุนประสานไปกับนักฟุตบอล
นักฟุตบอลเนี่ยจะประสานกันเองระหว่างกองหลังกับประตูที่จะทำยังไงกันไงเนี่ย

นี้ก็คือว่าแน่นอนพอมีการพนันออนไลน์มาเกี่ยวข้อง

ถูกไหมครับจะยิงมากกับยิงน้อยแค่นั้นเองให้คนดูทางบ้านเข้าใจ
คราวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องไปติดต่อกับทางทีม
แต่ว่าการจะเข้าไปเนี่ยโต๊ะบอลก็อาจจะไม่รู้จักทางทีมโดยตรง
ต้องหาคนกลางคนกลางก็คือนายทุนหรือว่านกต่อทั้งหลาย
ซึ่งในกลุ่มคนที่โดนพาดพิงชื่อเนี่ยมีนักฟุตบอลอยู่ด้วย
ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับก็ได้ข่าวว่านักฟุตบอลที่โดนจับไปแล้วด้วย
ก็น่าจะเป็นคนที่อาจจะต้องเป็นคนที่โทรศัพท์เป็นตัวกลาง
นัก ฟุตบอลเนี่ยจะเป็นประสานกับลูกน้องในทีม ในการที่จะประสาน

เออประสานกับนักบอลว่าเฮ้ย พอจะจบเกมแล้วมันไม่เป็นไปตามที่ เป้าหมายนะ อ่า ครับ

คือวิธีการเนี่ยมันจะค่อนข้างมันจะมีหลายแบบนะครับ
อย่างตำแหน่งแต่ละตำแหน่งทุกคนก็จะดูกันออก
อย่างเช่นผู้สาประตูเนี่ยวิธีการถ้าเป็นสมัยที่เราดูกันฟุตบอล
ตั้งแต่ยุคอดีตปัจจุบันเนี่ยวิธีการผู้ตัดสินเวลาที่ผู้รักษาประตูยื่นมือเนี่ย
ยื่นสุดเนี่ยปัดแต่ปกติบางทีเราจะเห็น
พอจะถึงบอลปุ๊บมีการหุบนิ้วนิดนึง
ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแล้วหรือการรับบอลแบบนี้ครับ
แล้วพอบอลถึงมือปุ๊บทำแบบนี้

แต่คนทั่วไปดูยาก ล้มล้มมวยเนี่ยยังดูง่ายกว่า ดูไม่ออกครับไม่มีทางดูออก

แต่ล้มบอลเนี่ยในที่ผมติดตามบอลมานะมันจับไม่ได้คาหนังกับเขาหรอก

ใช่แล้วถ้าเกิดผมไปถามสมมุติว่าคุณสุภาพถามผม

กองหลังวิ่งมาไม่ทันอย่างนี้จะโทษยังไงเขาเหนื่อย
ใช่ครับแต่ว่ามันมีเคสหนึ่งเมื่อประมาณเจ็ดแปดปีก่อนเนี่ย
คือผมถึงขั้นรู้ชื่อว่าคนนั้นเป็นคนรับเงินเป็นผู้สาประตู
วงเงินที่เขาจ้างกันยุคหลังเนี่ยเพราะหลังนี่มันเฟื่องฟูมากนะ
ได้เสียกันเยอะมากวงเงินที่เขาจ้างให้ล้มกันเนี่ยเยอะไหม
ตำแหน่งผู้สาประตูที่ผมเคยรับรู้มาตอนนั้นได้ เจ็ดหมื่น บาท

แปลว่าเกมนั้นทำให้เป็นไปตามเป้าเนี่ยได้เจ็ดหมื่น
แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยแน่นอนคือเขาก็จะได้เฉพาะที่เขาได้จากการจ้างวานส่วนหนึ่ง
แล้วตัวเขาเองอาจจะไปแทงพนันด้วยเพราะเขารู้สกอร์ว่าเขาต้องทำกี่ลูกถูกไหมครับ
โค้ดกับผู้จัดการทีมรู้ไหมคิดว่าเขารู้ไหม
อันนี้เราไม่มีหลักฐานชัดเจนแต่ว่าณวันนี้ถ้ามีข้อมูลแบบนี้เนี่ยมันมีความเป็นไปได้
มันมีความเป็นไปได้แต่ว่าการขยายผลเรื่องพวกนี้มันเกิดจากการซัดทอดอยู่แล้ว
ซึ่งวันนี้ผมเชื่อมั่นว่ามันเกิดจากการซัดทอดของคนคนแรก

ซึ่งตรงนี้มันจะไม่ใช่เคสที่ใหญ่ที่สุดแล้วครับแต่อยู่ที่ว่าจะตามมันถึงหรือเปล่า
ในสายตาของคนทำงานเรื่องเรื่องข่าวกีฬาคิดว่าคราวนี้ มันจะนำไปสู่อะไรอะไรยังไง
เปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับมันเกิดขึ้นจากสิ่งหนึ่งผมเชื่อเลยว่ามันมีองค์กรต่างชาติ
ที่เขามาตรวจสอบแล้วก็ดูแลเรื่องนี้อยู่ถ้าเราไม่ทำเขาจะเข้ามาจัดการ
แล้วมันจะเสียหายมากกว่าดังนั้นเราต้องทำก่อนคือตัดไฟต้นลมหรือว่าเชือดไก่ให้ลิงดู
อย่างน้อยให้เขารู้ว่าเฮ้ยเราทำนะเราให้ความสำคัญกับสิ่งที่คุณกำลังจะเข้ามาตรวจสอบ
ก่อนที่คุณจะมาเราขอทำก่อนดีกว่า
คุณวรปัตรคิดว่าดันทะลุไหมคราวนี้ เอาอยู่ไหม
คือผมอยากรู้ว่าบ่ายวันนี้ คนที่เริ่มต้นจากการที่รับรับผิดว่าตัวเองเป็นคนกระทำแล้วซัดทอดต่อมาเนี่ย นะครับ

คือพรบกีฬาตามโทษของการล้มบอลเนี่ยมันมีอยู่แล้วล่ะติดคุกกี่ปีสามปีปรับเท่าไหร่มีอยู่แล้ว
แต่ความหมายผมก็คือหมายถึงว่าเฮ้ยนี่เป็นเป็นการลองเชิงแล้วสุดท้ายขึ้นมาก็มวยล้มต้มคนดูอะไรไหม
คิดว่ามันมันจะไปถึงไหน
ผมคิดว่าคือระยะเวลามันจะเป็นเครื่องพิสูจน์อยู่แล้วแต่ว่าวันนี้ที่ผ่านมามันไม่เคยมีเกิดขึ้นมาเลยครับ
แล้วผมคิดว่าวันนี้ถ้ากระทำแล้วเนี่ยแล้วถ้าขยายผลต่อเนี่ยผมว่าไม่หยุดเท่านี้
แต่จะถึงจะถึงสิ่งที่ที่ตัวผมเองต้องการไหมหรือว่าคนกีฬาที่คิดว่ามันไม่น่าใช่แค่ตัว
มันจะหยิกเล็บเจ็บเนื้อไหมเพราะว่าที่มาของนายกสมาคมฟุตบอล
คนนี้ พลตำรวจสมยศใครก็รู้ว่าก่อนจะมาถึงวันนี้ใครสนับสนุนมายังไง
แล้วที่คนแคลงใจว่าคนที่สนับสนุนพลเอกสมยศเกี่ยวข้องกับวงการไทยลีกอยู่ด้วย
สมมุติอย่างนี้นะมันมันจะได้ตัวจริงไหมมันจะถึงตรงนั้นไหมมันจะทลายรังได้ไหมมันจะทลายห้างได้ไหมคราวนี้
อันนี้ผมต้องผมต้องแบ่งประเด็นก่อนอย่างแรกเลยคือว่าตอนนี้วันนี้ที่เขาทำเนี่ยคือเขาต้องการที่จะจัดการกับอะไรก่อน
ถ้าจัดการกับโต๊ะพนันออนไลน์ก่อน อัน นี้ผมว่ามันตัดวงจรต้นขั้วไปเลยอืมอืม อืม
หรือว่าวันนี้ต้องการเชิดไก่ลิงดูคือให้คนในวงการฟุตบอลได้เห็นว่าคุณอย่าไปยุ่งกับการพนันออนไลน์
คือตัดมันจะมีสองคั่วนะครับถ้าเกิดว่าคั่วสองคั่วนี้ไม่ได้ติดต่อกันเนี่ยมันก็จบแล้ว
ถ้าดันไม่ทะลุนะผมว่าเขาไม่ทำ

เพราะว่าการเปิดเผยชื่อพวกนี้เนี่ยแม้แต่นักข่าวเองยังไม่กล้าที่จะอ่านชื่อ
แต่ว่ามีหลุดรายชื่อออกมา แล้วก็แล้วก็ผมรู้มามากกว่านั้นคือคือจับไปแล้วด้วยครับ หลุดรายชื่อออกมา
แสดงว่าเขามั่นใจว่าผิดจริงแล้วก็มีข้อมูลที่ค่อนข้างจะแน่ชัด
คือก่อนอันนี้สองสามปีก่อนเคยจะทำแล้วในยุคนายกสมาคมคนก่อนนะครับ
ยุคนั้นเนี่ยก็มีพลตรวจโทวรพงศ์ ชีวิชาเคยคิดเหมือนกันคือ วรพงศ์
ลูกที่ไหน มีญาติที่จังหวัดอะไรบ้าง
เพื่อที่จะเช็คความเป็นอยู่ทุกอย่างบัญชีการเข้าออก
รวมถึงการเรื่องของการเปิดสายโทรศัพท์
เพื่อจะต้องเชื่อมสัญญาณด้วยเวลามีการพูดคุยกัน
คือแต่ก่อนเนี่ยเวลาเวลาผู้ตัดสิน ล้ม

คนไหนประตูล้มบอลเราก็รู้ อ่าครับ

แต่ว่าคราวนี้มันเป็นเครือข่ายนะ

เท่าที่ผมดูนะมันเป็นเครือข่ายมันเป็นระบบ

ครับซึ่งซึ่งระบบพวกนี้
คือเขาไปทลายพวกเวียดนามหลีกพังมาแล้ว
มาเลเซียหลีกพังมาแล้วสิงคโปร์หลีกพังมาแล้ว
แล้วตอนนี้หลีกเรามันก็เฟื่องฟูที่สุด

ดังนั้นสิ่งที่สมาคมกีฬาฟุตบอลทำก็ถือว่าถูกทาง

ตอนนี้คนดูมันก็เริ่มที่จะน้อยลงไปทุกทีแล้ว
คือคนดูก็รู้ใช่ไหมช่วงหลังเนี่ย

กี่สิบปีที่ผ่านมาคนดูไม่เคยศรัทธาพุทธศิลป์

ซึ่งตรงนี้โครงสร้างผู้สินมันสำคัญมาก
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวลือว่า
ตั้งโต๊ะฟุตบอลขึ้นมาเองเพื่อที่จะรับการพนันพวกนี้

คือเราเรามองแง่นี้นะคุณพลปัตย์ว่าฟุตบอลไทยเนี่ยมันซบเศร้าไปนานแล้ว
วันหนึ่งเราก็มีไทยลีก แล้วเราก็ไม่เคยเห็นภาพมาก่อนว่า ใช่ครับ
ฟุตบอลไทยเตะกันเนี่ยคนเต็มสนาม ครับ ชีวิตผมไม่เคยเห็นนะ
แต่ก่อนล้อมแหลมล้อมแหลมสนามศุภ เว้นแต่ว่าแข่งกับต่างชาติ
ก็แปลว่าวงการฟุตบอลมันเฟื่องฟูขนาดนี้
เตะฟุตบอลมืออาชีพเนี่ยรายได้เดือนหนึ่งก็แสนกว่าทุกคน

แล้ววันหนึ่งมันจะมาพังไปเพราะว่าคนขาดขาดความศรัทธา ต่อวงการฟุตบอล
ถ้าสมมุติคราวนี้จับไม่ได้เนี่ยนะไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง

ใช่ครับอันนี้มีความเป็นไปได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน
นะครับเพราะว่าคนทำทีมเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นความสำคัญ
เพราะว่าตอนนี้เหมือนกับคนนำทีมเริ่มจะอยู่ได้
จากการที่มีธุรกิจของตัวเองแล้ว

ถ้ามันไม่มีคนเข้าสนามไม่มีคนซื้อเสื้อผ้า

จริงมันจะเป็นรายได้หลักนะครับเพราะว่าในฟุตบอลต่าง ชาติ อืม
พวกนี้เป็นรายได้หลักแต่ของเราแค่มูลค่าของเสื้อผ้าหรือว่า
ของต่างมันยังไม่ใช่หลักที่จะเหมือนกับต่างประเทศที่หลักตัวละสี่ห้าพัน
ยังไม่ถึงเท่านั้นเองแต่มันต้องค่อยอดทนในการทำ
ซึ่งบางครั้งแต่ก่อนเราก็เคยได้ยินเรื่องถึงขนาดที่ว่าบางทีมอยู่ได้เพราะใช้เงินจากการพนันบอล
คือเอาทีมตัวเองต่อรองกับการพนัน

ความหวังของคนทำงานด้านข่าวกีฬา
มองอนาคตหลังจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นคราวนี้

คือคนทำกีฬาก็ไม่อยากจะทำลายวงการฟุตบอล

แต่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากขับเคลื่อนเรื่องแบบนี้

คือเราก็ดีใจเพราะว่าสื่อจะได้ช่วยขับเคลื่อน

เหมือนตัวผมเองที่ผมเคยเล่าเมื่อวานว่า
เพราะผมเคยไปติดกล้องในห้องผู้สินมา
ซึ่งผมโทรหาบางสโมสรไม่รับการตอบรับ

ผู้ตัดสินเขามีนอกมีในจริงหรือเปล่า

อย่างหนึ่งว่าเรื่องแบบนี้มันมีอยู่จริง
ผู้บริหารสโมสรหรืออะไรต่ออะไร
กรรมการตัดสินเท่าที่โผล่เป็นชื่อเนี่ย
ถือว่าระดับขาใหญ่ไหม
ผู้สินจริงผู้สินหนุ่มที่
ในรอบปีสองปีที่ผ่านมาทำงานดีมาก

ตรงนี้มันเกิดจากการซัดทอดแล้วข้อมูล

แต่แน่นอนพอบอกว่าออกมาเป็นหมายจับแล้วเนี่ย

แต่ว่าในช่วงข่าวกีฬาของไทยรัฐ

อย่างที่บอกครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่
นานวงการฟุตบอลจะมีเรื่องแบบนี้

เราก็ฝากความหวังไว้ว่า
นายตำรวจผู้ใหญ่สามท่านที่ลงมาลุยเรื่องนี้

ไม่มีทางที่จะเอาอยู่ในคราวหน้าได้แล้ว
นี่คือความหวังของคนในวงการฟุตบอล

คนที่อยากเห็นฟุตบอลปราศจากเรื่องเรื่องที่มันสกปรก

แล้วเดี๋ยวกลับไปที่โต๊ะข่าวนะครับ
รอดูกันต่อไปค่ะล้างบางแล้ว

ว่าวันนี้แถลงออกมาจะมีใครเกี่ยวข้องบ้าง
จะเป็นแค่เรื่องของการเชื่อดไก่ให้ลิงดู
หรือว่ามันคือไม้เด็ดที่ต้องมาเอาจริงเอาจังกันหน่อยนะฮะ